ไปดูความคืบหน้าของทางด้านตำรวจกันบ้างนะครับ
พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ก็เปิดเผยทางโทรศัพท์กับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งทำสำนวน
เพื่อส่งฟ้องผู้ต้องหาชุดแรกทั้งสิบสองคน
ถึงแม้ว่าจะได้รับการประกันตัวไปแล้ว
แต่ยืนยันนะครับว่าไม่มีผลกับพยานหลักฐาน
ขณะนี้นะครับพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐาน

เหนือจากนั้นนะครับตำรวจยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับผู้ที่ร่วมขบวนการ
ในชุดที่สองอีกมีอีกประมาณสิบคนเดี๋ยวจะมีรายชื่อเพิ่มมา

ซึ่งมีทั้งกลุ่มนายทุนผู้เล่นและกรรมการ
โดยยังไม่สามารถตอบได้ว่ามีรายชื่อของใครบ้าง
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์
ก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
แต่ถ้าดูจากในข่าวแล้วผมเชื่อว่าไม่น่าจะรอถึงสองอาทิตย์
ไม่น่าจะเกินอาทิตย์เดี๋ยวได้มีรายชื่อออกมาแน่นอน
คือมันจะมีข้อมูลหลั่งไหลออกมาเยอะด้วยนะครับ
ไม่ใช่เพียงแค่เคสที่คุณชนะบอกเพราะว่าเขาตามกันหลายส่วน
อย่างมุติสิบสองคนนี้มีการพาดพิงคนอื่นอีก

คนที่เข้ามาให้ปากคำยอมรับอีกมันก็จะขยายไปอีกนะครับ

คือเรื่องนี้มันเจ็บปวดกับคนที่รักในฟุตบอล
แล้วก็อยู่ในวงการฟุตบอลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยอมเจ็บล่ะ
เพื่อที่จะดีกว่านี้ในอนาคตนะครับ